แต่บอกเลยว่าสาวคนนี้อยู่ในโหมดหัวใจฟรุ้งฟริ้งสีชมพู

พิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองของเราขอแซวนิดนึงเถอะ
ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจอยู่กับนายตำรวจรูปหล่อคนนี้
นี่บอกเลยว่าโอ้โหความสวีทหวานนี่มันถี่ยิบเลยจริงคุณผู้ชม
มีภาพหวานให้เราได้ติดตามตลอดนะ
คือไม่ให้แซวยังไงไหวคุณผู้ชมดูภาพเอา
ตั้งแต่เขายอมรับว่าเลือกแล้วนะกับนายตำรวจคนนี้เนี่ย
เราก็ได้เห็นมุมสวีทถี่ยิบตามภาษาคนมีความรักอะเนาะ
ลงรูปเองไม่เท่าไหร่ค่ะเพื่อนรักของแม่แพทย์อย่างสาวบูมสุภาพร
เมื่อสองวันก่อนนางแอบถ่ายคลิปแฉหนุ่มคนรู้ใจ
ตามมาเฝ้าแม่แพทย์ถึงกองถ่าย
เป็นหลักฐานมัดตัวเลยว่าตอนนี้หวานฉ่ำตัวติดกันตลอด

มุมสวีทเขามีเพียบนะคะ

อันนี้เขาอาจจะเป็นแบบเป็นนับเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนได้

ตำรวจนายนพัฒน์เขาป้อนอูนิ

ใช่ค่ะใจถึงเพิ่งได้เอาใจเก่งแบบนี้

ชอบอย่างหนึ่งนะพี่แพทย์ไม่ว่าจะมีความรัก
หรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตาม

สบายเป็นคนแบบนี้ติดดินเพลิน

ใช่แซวนางอยู่บอกอุ๊ยสวีทจังเลยช่วงนี้